คุณผู้ชมคะไปตามกันต่อนะคะ

เพราะว่าคุณผู้ชมก็มีรายงานสภาพอากาศมาหลายพื้นที่

วันนี้เนี่ยเป็นพาดหัวกรอบเล็กในหน้าหนึ่ง

เมืองคอนอ่วมน้ำป่าไหลถล่ม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลาก

ก็จะต้องงดให้บริการชั่วคราว

เป็นผลพวงมาจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันหลายวัน

ไปตามคลองท่าดีไหลผ่านอำเภอลานสกา
แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

เขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
บางจุดนะคะน้ำท่วมสูง
ชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะต้องเอาเรือออกมาพาย
แทนการใช้รถสัญจรนะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่ก็มีการนำเรือท้องแบน

อพยพสิ่งของอพยพผู้ป่วยติดเตียง
ไปที่ศูนย์อพยพโรงเรียนเทศบาลต่างๆ
รวมถึงเร่งสูบน้ำลงทะเลนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยกันค้นหาเด็กชายสุภกิจชัยคงอายุสิบปี

ถูกกระแสน้ำพัดศูนย์หายไปในลำห้วย
พื้นที่บ้านมาบเอื้องที่ตำบลวังอ่าง
แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอตัวเด็กชายสุภกิจนะคะ
นอกจากนี้รางรถไฟก็ถูกน้ำท่วมสูงหลายจุด

งดเดินรถไฟขบวนรถด่วน
ขบวนรถเร็วนครศรีธรรมราชกรุงเทพ

จากนครศรีธรรมราชค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูที่สุราษฎร์ธานีหน่อยนะคะ
ก็เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสัก
โดยเฉพาะที่สะพานข้ามคลองในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลปากแพรก
ถูกน้ำท่วม ส่งผลให้ชาวบ้าน สี่สิบห้า ครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านได้นะคะ ตอนนี้ที่สุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ เบื้องต้นทางจังหวัดเองก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยแล้วค่ะ